แต่ว่าที่ระยองที่นี่เนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของคราบน้ำมันอยู่เนอะ

แต่มันยังคงมีแบบลักษณะคือเป็นเป็นฟิล์มฟิล์มอะลอยมาติดที่บริเวณชายหาดอยู่
ก็ต้องเดินเท้าเลียงหน้ากระดาน
เก็บคราบน้ำมันกันตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
ทหารเจ็ดสิบกว่านายนะต้องสวมชุดป้องกันสารเคมีแบบนี้

อันนี้มันคือกระดาษชนิดแบบซับคราบน้ำมัน
เอาไปแปะมันก็ติดขึ้นมาในกระดาษ
มันจะอยู่ทั้งบริเวณชายหาดโคนหินต่างนะเป็นคราบน้ำมันเป็นแผ่นฟิล์มบางที่ถูกคลื่นซัดเข้ามานี่เห็น
พอซับมันก็จะออกมาแบบนี้นะระยะทางตรงนี้เนี่ยยังมีคราบน้ำมันอีกประมาณสักสี่กิโลได้
และคาดว่าน่าจะกำจัดหมดได้เร็ววันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเกิดขึ้นมาอีกนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ไอ้มวลใหญ่ของคราบน้ำมันที่มันทะลักออกมาเนี่ยมันจ่อประชิดเกาะเสม็ดแล้ว
จากกระแสทิศทางลมล่าสุดมันมีทิศทางไปทางทางด้านของฝั่ง
ตะวันออกเฉียงใต้ออกทะเลเปิดไปไม่น่าจะเข้าอ่าวพร้าวแล้ว
แต่มันอาจจะมีหางที่มวลน้ำก้อนใหญ่มันอาจจะพัดขึ้นไปพื้นที่อื่นของเกาะเสม็ดก็ได้
ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังทิศทางลมทิศทางน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะคาดการณ์ยากเพราะว่ากระแสลมมันแปรปวนตลอดเวลา
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลางทะเลเฝ้าระวังแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อสกัดไม่ให้คราบน้ำมันนั้นเข้ามาสู่ชายหาดนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการพบเดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูภาพนี้
ตอนนี้ในโซเชียลกำลังแชร์มีซากโลมาที่ลอยตายลักษณะไม่ไหม้อยู่แบบนี้
มีซากเต่ากับโลมาในพื้นที่ที่มีการเกิดน้ำมันดิบรั่วไหลเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งบอกว่าสัตวแพทย์ได้มีการผ่าชนะสูตรซากวานนี้แล้ว
ที่มีคราบดำเนี่ยไม่ได้พบคราบน้ำมันจากซากของเต่าและโลมา
ส่วนซากเต่าที่พบเนี่ยเป็นเต่ากระขนาดกระดองกว้างเจ็ดสิบสี่เซน นะฮะ
แล้วก็ยาวสักประมาณแปดสิบสามเซนประมาณนี้นะเป็นตัวเมีย
และอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยมันตายหงายท้องอยู่แบบเนี้ยนะฮะ
เขาบอกว่าไอ้เต่าที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันเกิดและโตในธรรมชาติ
แล้วมันจะตายมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าวันถึงเจ็ดวันมันมีไขมันสะสมตามช่องท้องค่อนข้างน้อย
บ่งบอกว่ามันป่วยเรื้อรังนะตลอดทางเดินอาหารพบว่าอาหารตามธรรมชาติมีอยู่เล็กน้อยในลำไส้มันนะ
แต่ไม่พบการอักเสบของทางเดินอาหารทั้งสองซากทั้งเต่าแล้วก็โลมาไม่พบคราบน้ำมัน
เนื่องจากว่าสภาพมันเน่าไปแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถหาสาเหตุของการตายได้วันเกิดจากอะไร
นะครับเพราะว่าหลายคนก็เชื่อมโยงไปที่เรื่องของคราบน้ำมันส่งผล
สัตว์ทะเลนั้นตายแบบนี้หรือไม่อย่างไร
แต่ว่าจากการผ่าพิสูจน์ดูก็ยังไม่พบ
คราบน้ำมันในซากของโลมากับเต่าทั้งสองตัวนะครับ